ต่อกันที่เรื่องของพลังงานกันบ้างนะครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีการผลักดันให้ผู้ประกอบการนั้นลดต้นทุนในการทำธุรกิจ
พร้อมทั้งมีการเปิดเวทีในการจับคู่ธุรกิจให้กับผู้ประกอบการด้วยครับ
นายสุรศักดิ์ไตรทานรองผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผนะครับเปิดเผยว่า
เพื่อแสดงสินค้านวัตกรรมไฟฟ้าอัจฉริยะจากผู้ประกอบการไฟฟ้ากว่า สามร้อยห้าสิบ รายจาก หก ประเทศ
เน้นเรื่องของด้านการประหยัดพลังงานถือเป็นปัจจัยสำคัญในการลดต้นทุนของภาคอุตสาหกรรมครับ
พร้อมการจับคู่ธุรกิจนะครับในการเจรจาธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการแสงสว่างกับนักธุรกิจจากทั่วโลก
พร้อมนำผู้ประกอบการ Smart Control ระบบอัจฉริยะสำหรับที่อยู่อาศัยร่วมโชว์เทคโนโลยี และก็การสัมมนาหัวข้อต่างๆ ด้านไฟฟ้าจากกฟผ.
เพื่อให้ผู้เข้าร่วมเห็นความสำคัญในการประหยัดไฟครับ การที่จะเป็นผู้ประกอบการกิจการจำหน่ายพลังงานนะครับเราต้องการเติบโตควบคู่ไปกับประชาชนนะครับสังคมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็ถือเป็นภารกิจสำคัญของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับก็การจัดงาน Thailand Lighting Fair เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเวทีเจรจาในด้านธุรกิจนะครับ
มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้นะครับและมีการซื้อขายทางด้านผลิตภัณฑ์ไฟฟ้า
นะครับระหว่างผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมไฟฟ้าแสงสว่างนะครับแล้วก็ผู้ใช้ไฟอุตสาหกรรมที่สำคัญระดับประเทศนะครับ
และยังเปิดโอกาสให้กับผู้บริโภคได้เข้าถึงนวัตกรรม และก็เทคโนโลยีไฟฟ้าแสงสว่าง
ที่มีประสิทธิภาพในการลดต้นทุนของดำเนินการทางธุรกิจ
ปีนี้กฟภขยายพื้นที่การจัดงานเป็น หนึ่งหมื่น ตารางเมตรนะครับ
โดยคาดว่าจะมีผู้ร่วมงานเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบจากปีที่ผ่านมา
หรือกว่า หนึ่งหมื่น รายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กันยายน สองพัน